หน้าจอทีวีข้างหลังนี้กล่องสุ่มพิมพ์รีพายฮะ
กล่องสุ่มพิมพ์ริพายกลายเป็นกระแสมาก
คือกล่องสุ่มเนี่ยไปทุกกลุ่มไปทุกวงการ
แม้กระทั่งเครื่องวัตถุมงคลก็ไป
หรือแม้กระทั่งร้านทองก็มีกล่องสุ่มเหมือนกัน

ร้านทองแห่งหนึ่งมีลูกค้ามาซื้อกล่องสุ่มไป
ราคา ห้าหมื่น ได้รถ ห้าแสน กว่า
เป็นความโชคดีของสาวคนนี้จริงครับ

มือค่ะเดี๋ยว

คือหมุนปุยจัง แน่อยู่ในซองไงได้นะคะหนึ่งเส้นเขาทำทำได้ ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ได้ได้อะใส่ได้แล้วหนึ่งเส้นต่อไป อุ้ยอะไรเนี่ยแหวนค่ะ แหวนค่ะ อุ้ย ที่น่ารักมากเลยอะนี่อีกสามอันนี้ อันนี้อันนี้เส้นหนึ่ง อเหนื่อยวะ ขอวงนึงนะ ไอ้นะ ไม่ยุ่งละันนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะ นี่อีกเส้นหนึ่ง
โอ้โหต้องใช้คำว่าโคตรอะ
นับไม่ทันแล้วค่ะ โอ้โห โชคดีมากอะ
กล่องสุ่มร้านทองปุ๊บปั๊บรับโชคคุณอรุณศรีคำมูล
เป็นแม่ค้าขายมะขามหวานอยู่ที่บึงสามพันฮะ

คือจริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะเจอทองนะเขาได้กุญแจรถมาก่อนแล้ว
แต่ถึงไม่ได้กุญแจรถเนี่ยลงทุนไปห้าหมื่นได้ทองมาสองบาทฮะ
ตอนนี้บาทละสองหมื่นเก้าตีไปสามหมื่น
ทองสองบาทเนี่ยก็คุ้มค่าแล้วกับการลงทุนไป ห้าหมื่น บาทสำหรับงานนี้
แต่งานนี้นิ่นยิ่งกว่าครับเพราะว่าได้กุญแจรถซูซูกิ แถมมาอีกต่างหาก
ดังนั้นลงทุนกล่องสุ่มไปห้าหมื่นได้มาห้าแสนกว่าฮะ
ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณอรุณศรีเป็นอย่างยิ่ง
คุณอรุณศรีเป็นหนึ่งในห้าของคนที่เป็นผู้โชคดีในจังหวัดเพชรชบูรณ์
ที่มาลงทุนเล่นกล่องสุ่มร้านทองกับทางร้านทองที่ว่านี้นะฮะ
คุ้มค่าเหลือราคาจริงนะครับ
ถือว่าโคตรโชคดีมากกับการเล่นกล่องสุ่มงานนี้ฮะ

ได้เลยขับรถกลับบ้านเลยเอากุญแจด้วย
ลงทุนห้าหมื่นได้ไปครึ่งล้านได้ไปห้าแสนนี่
กำไรล้วนเลยนะครับ

อุดรนี่ถึงขั้นว่าร้องไห้เลยนะคะ
ไปซื้อกล่องสุ่มพิมพ์ริพายพอแกะออกมาปุ๊บ

แล้วก็ถูกใจของที่อยู่ในกล่องเท่าไหร่นะอันนั้นคือประเด็นหนึ่ง
แต่ประเด็นต่อมาคือตั้งใจอยากจะเอาของไปเคลม
เพราะว่าคุณพิมพิพายประกาศว่าสามารถเคลมได้
ปรากฏว่าตอนที่ไปให้ข้อมูลทางหน้าเพจของคุณพิมพ์ริพาย
มีมิจฉาชีพไปเอาข้อมูลมาแล้วก็ทักเธอไป
กลายเป็นว่าเสียรู้มิจฉาชีพไปซื้อกล่องสุ่มมาหมื่นหนึ่ง
เสียรู้ไปห้าหมื่นขาดทุนสี่หมื่นค่ะ
ไปดูตอนที่เธอแกะกล่องสุ่มคุณพิมพิพายก่อน
ส่วนรายละเอียดอื่นเดี๋ยวเพิ่มเติมนะคะ
นี่ค่ะตอนเปิดโอ๊ยน่าชื่นตาบานนะคะ
เพราะว่าทุกคนลุ้นพูดจริงทุกคนลุ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็เปิดกล่องสุ่มคุณพิมพิพาย
แล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์ได้ทอง
ได้คือเกินคุ้มอะพูดจริงนะคะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ตอนที่เปิดไปก็ลุ้นไป
ปรากฏว่าที่เธอได้คือสร้อยข้อมือทองคำหนักครึ่งสลึง

น้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์ราคา สามพันสองร้อย บาท
วิตามินซีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท
กระติกน้ำแข็งชำรุดเธอบอกแบบนี้นะ
อีกหนึ่งใบเครื่องสำอางเยอะเลยทีเดียว
บอกว่ารู้สึกผิดหวังสั้นแต่กระทบความรู้สึกมาก
คำนี้นะคะรู้สึกผิดหวังเพราะสินค้าเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสีย
ไปคือหนึ่งหมื่นเนี่ยกระติกน้ำแข็งชำรุดแบบนี้ค่ะ
เธอก็เลยนี่เอาเครื่องสำอางทั้งหมดไปแจกลูกค้าที่ร้านของเธอ
เธอเปิดร้านชาอยู่นะคะร้านชาขุนพลที่ในตัวเมืองอุดรธานี
ปรากฏว่าหลังจากที่เธอรู้สึกแบบผิดหวังแล้ว
ทีนี้หลังจากนั้นคุณพิมพ์ริพายเนี่ย
ทางเพจแอดมินของคุณพิมพิพายเขาประกาศใช่ไหมคะว่า
ถ้าเกิดว่าใครไม่โอเคกับของสามารถเคลมของได้
เธอก็แบบเฮ้ยเปิดให้เคลมได้เหรอ
ซึ่งเป็นเพจจริงนะคะเป็นเพจจริงคุณผู้ชม
ดูประเด็นนี้ไว้เป็นบทเรียน

แปลว่าข้อมูลเหล่านั้นมันถูกปรากฏออกไปสู่สาธารณะ

แล้วปรากฏว่าจริงอย่างที่ที่ฉันบอกไป

แล้วก็ส่งลิงก์ไลน์กันแลกไลน์กันนะคะเอออะ

บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้
แต่ถามเธอกลับมาบอกว่าเออปกติเนี่ยตอนเวลาเธอจ่ายเงินให้กับพิมพ์ริพาย

เธอก็เลยบอกว่าอ๋อมิจฉาชีพรายนี้ก็เลยบอกว่า
งั้นวิธีการรับคืนก็เหมือนกันเลย

เธอก็เลยสแกนไปปรากฏว่า
สแกนนั่นน่ะคือการที่เธอจ่ายเงินนะ
ให้กับมิจฉาชีพ ให้กับมิจฉาชีพ
ในบัญชีของเธอโดนดูดเงินไป หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทครั้งแรก
หลังจากนั้นเธอก็ติดต่อไปที่มิจฉาชีพดังกล่าวนะครับ
บอกว่าเฮ้ยทำไมเงินในบัญชีโดนดูดไป
มิจฉาชีพก็บอกว่าระบบอาจจะขัดข้องนะคะ
เงินหายเกลี้ยงบัญชีเลยทั้งหมดเนี่ยโดนไป ห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
เธอตัดสินใจขอเงินคืนทั้งหมด
จากนั้นเธอบอกว่าเนี่ยคนที่ตกเป็นเหยื่อคนนี้ค่ะ
ซึ่งก็คือเก๊นั่นแหละอ้างบอกว่าไม่ได้ต้องติดต่อผ่านแอดมินเท่านั้น

ทีนี้ รู้แล้ว แหละว่าตัวเองโดนหลอกนะคะก็เลยตัดสินใจโทรไปถามที่ธนาคาร พอ เสร็จแล้วพอมัน

สงสัยจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกโอนเงินนะคะ
บอกว่ารู้สึกผิดหวังกับสินค้าในกล่องสุ่มนั้นก็ประเด็นหนึ่งแล้ว

โดนมิจฉาชีพหลอกซ้ำสองซ้ำเติมแบบนี้ค่ะ อยากฝากเหรอคะอยากจะบอกว่า คือไม่รู้จะพูดยังไง เราเป็นเราเป็นลูกค้า ใช่ค่ะเราเป็นลูกค้าคือไว้ใจเขาด้วยส่วนหนึ่งเราสั่งของกับเขามาบ่อยแล้วอะไรอย่างนี้เราคิดว่าเอออย่างน้อยสินค้า
รับอะมันควรจะแบบว่ามีคุณภาพบ้าง แล้วทีเนี้ยพอมันไม่ใช่อย่างนั้นอะ
เราก็ยอมรับชะตากรรมนะว่าเออก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าเราเป็นคนตัดสินใจเองเราก็ไม่ได้อะไรนักหนา
แต่พอเสร็จแล้วพอมาเจอแบบนี้

แต่ไม่ได้ไม่ได้อะไรกลับมาเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีตอบรับไม่มีอะไรเลยไม่ได้จะอ่านด้วยซ้
แถมยังมาเจอมิจฉาชีพ ใช่ค่ะ

คือเราบอกแล้วว่าเรารู้สึกว่าเราโดนโกงแล้วนะ
เราเราเหมือนจะโดนเป็นคนสวมรอยเป็นแอดมินนะคะ
มาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหลอกเอาเงินจากเรา

แต่ว่าเขาก็ไม่มีอะไรตอบมาจากเพจเขาเลย
เพราะมันไม่ใช่มีเราคนเดียวมันมีหลายคนที่โดน

เพราะฉะนั้นคุณพิมพ์ริพายดูข่าวเราอยู่หรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าดูอยู่ต้องตอบคำถามชัดนะคะ
คือไว้ใจเขาด้วยส่วน หนึ่งเราสามว่าผู้หญิงคน นั้นที่ อ้างตัว ว่าเป็นแอดมินเพจ ของคุณ
หนึ่งใช่พนักงานของคุณตัวจริงหรือเปล่า

เพราะว่าคุณเองก็ถือว่าตกเป็นผู้เสียหายด้วยนะคะ
โดนแอบอ้าง แบบนี้ นะคะต้อง จัดการนะ แล้ว ทีเนี้ ย พอมัน
ส่วนเจ้าตัวคุณท่านนี้ค่ะ

เพื่อให้ตำรวจติดตามมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เสียทั้งความรู้สึกแล้วก็เสียใจด้วยนะคะเสียเงิน ด้วย ค่ะ

อยากให้คุณผู้ชมดูเพราะเมื่อกี้ผู้เสียหายเมื่อสักครู่
บอกว่ามีอีกหลายรายที่โดนอันนี้โดนเหมือนกันเลย
ที่นนทบุรีนะคะเธอสั่งกล่องสุ่มพิมพิริพายมาหนึ่งหมื่นบาท
แล้วปรากฏว่ารู้สึกว่าของในกล่องเนี่ยไม่ได้คุ้มค่ากับราคา
ติดต่อไปที่แอดมินเพจเหมือนก็เลย ขอคืนเงิน ค่ะ
สแกนไปแอดมินบอกว่าไม่ได้รับเงินก็สแกนไปอีก
สรุปนะคะเธอจ่ายเงินไปเนี่ยสี่หมื่นบาทที่สูญเสียเงินไปอะค่ะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมก็พานายนัทธวุฒิชูศิลป
แล้วก็นางชาดาพรคงสุวรรณสองสามีภรรยาเนี่ยค่ะ
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดนนทบุรี
ว่าถูกหลอกให้โอนเงินสูญเงินไปเนี่ยสี่หมื่นบาท
นายนัทธวุฒิที่ถือกล่องพิมพ์ริพายมาเมื่อสักครู่

หลังสั่งซื้อกล่องสุ่มพิมพ์ริพายในราคา หนึ่งหมื่น บาท

และได้รับของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
เปิดไปดูแล้วพบว่าสิ่งที่ได้เนี่ยไม่สมราคาก็เลยติดต่อขอคืนเงินนะคะ
แต่มีเงื่อนไขให้โอนเงินเข้ามาใหม่เนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
หลังโอนเงินไปแล้วแอดมินแจ้งกลับมาบอกไม่เห็นยอด
โอนเงินอ้างว่าแอปของธนาคารเนี่ยมีปัญหาโอนมาใหม่
คือให้โอนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะคะ สองหมื่น บาทเพื่อเป็นการยืนยัน
ก็โอนไปแต่พอโอนเสร็จเรียบร้อย
นะคะเงียบหายไปติดต่อก็ไม่ได้ส่งไลน์ไปก็ไม่อ่าน
คิดว่าต้องถูกหลอกแน่เลยนะคะ
ส่วนทางด้านของนายทนายรณรงค์ก็บอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยนะ
อยากให้ตำรวจเนี่ยนะมาตรวจสอบว่าผู้ที่แอบอ้างให้โอนเงินเนี่ยเป็นใคร
และคนที่แอบอ้างให้โอนเงินเนี่ยเกี่ยวข้องกับคุณพิมพ์ริพายหรือไม่
นอกจากนี้นะคะต้องการให้คุณพิมพ์ริพายออกมารับผิดชอบเรื่องนี้
เพราะผู้เสียหายเนี่ยสั่งซื้อของจากคุณพิมพ์ริพายจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
แต่กลับเป็นว่าต้องมาเสียเงินเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
คือยอดเงินรวมกับสั่งซื้อกล่องสุ่มทั้งหมด สี่หมื่น บาท
ค่ะ ผมไม่ได้ต้องการให้เขาแบบจะเสียหายอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเพียงแต่ต้องการคือเราโอเคของเราได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ของที่เขายังไม่ส่งให้เราใช่ไหมครับแค่นั้นเองแล้วก็เงินที่เราจ่ายเข้าไป
ที่ที่เขาเราไม่รู้ว่าเป็นตัวปลอมหรือตัวจริงแต่มันมาจากจากเนี่ยครับในเนี้ย อ่าฮะที่ เห็นอยู่ ผมมีหลัก ฐานที่ที่ อ่า อะ เดี๋ยวลองค่อยๆไล่ไล่ทีละแผ่นก็ได้ เนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นตัวแชทที่คุยกับที่ คือด้วยความที่ว่ามีคนไปขอเงินคืนในในแฟนเพจของพิมรี่พายเยอะนะ
ทางครอบครัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปขอคืนปรากฏว่าไม่รู้ว่าเป็นทีมงานจริงหรือมิจฉาชีพ
ก็เข้ามาตอบแล้วก็แชทเข้ามาคุยให้เข้าไลน์ด้วย
ก็มีการสนทนาคุยกันในไลน์
บอกว่าจะทำเรื่องคืนเงินให้นะคะให้อย่างไวเลย
อ่าเนี่ยมีทำทำเรื่องคืนเงินให้อย่างไวเลย
แต่ไปไปมามาปุ๊บเนี่ยก็มีการหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ย
โอนเงินเข้าไปอีกสองหมื่นกว่าบาท
กลายเป็นว่าไปขอให้พิมพิพายช่วยดูของให้ช่วยตามของให้

เนี่ยค่ะเรื่องมันมารุมมาตุ้มแบบนี้
ตัวจริงตัวปลอมอย่างไรคนที่ปลายสายเนี่ยเราก็ไม่รู้ได้
เอาเป็นว่าตอนนี้ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนไปแล้วเรียบร้อย
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วและจะตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้กันต่อไปอีกครั้งหนึ่ง